ต่อกันที่ว่าที่เจ้าสาวอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะสำหรับเทยาโรเจอร์นะคะ
แววมาว่าแฟนหนุ่มของเธอคุณมิก้าเนี่ยบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้
ก็เลยออกอาการนอยอยู่เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าดันประสบปฏิเหตุตอนแข่ง
นิ้วหักต้องผ่าตัดด่วนอดคัดทีมชาติไทยสู้ศึก
ยู เอ อี สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะแต่ยังไงเทย่าก็ไม่ลืมส่งกำลังใจให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคน
รวมไปถึงอัปเดตอาการเจ็บของมิก้าว่า
ไม่กระทบงานแต่ง สิบสามสิบสี่ พฤศจิกายนนี้แน่นอนจ้า
มิก้าไม่ติดเพราะว่านิ้วหัก ใช่ค่ะเขา รอบเกมสุดท้ายที่มิก้าเล่นกับท่าเรือค่ะ อุบิเหตุเหรอคะหรือว่า
ในนาทีที่สามนิ้วโป้งหักแล้วก็เลยติดทีมชาติไม่ได้เพราะว่าเตะไม่ได้
ชินแต่ว่าแค่ดีใจว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรมากกว่านั้นแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้เขาแบบไม่สามารถเตะบอลได้ในอนาคต
มันแค่มืออะไรอย่างนี้คิดในใจว่าอย่างน้อยเขาไม่เตะบอลตอนนี้กำลังจะแต่งงาน
เขาไม่มีทางที่จะบาดเจ็บมากกว่านี้ก่อนงานแต่งไม่กระทบก็เดี๋ยวเขาก็ผ่าเสร็จแล้ว
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวอีกประมาณสองสามอาทิตย์ก่อนที่จะแต่งเขาก็ต้องไปเอาเหล็กออก จากมือ
แล้วเขาก็น่าจะโอเคหวังว่าเราจะแบบจับมือได้ในงานแต่งงานของเรา
กำลังใจทีมชาติไทยอยู่แล้วค่ะเพราะว่าทีมเราปีนี้ก็แข็งแรง
มีเด็กใหม่ๆขึ้นมาเยอะมากเก่งๆทั้งนั้น อยากให้เขาแบบโชว์โลกว่าแบบเราสามารถ
ความสามารถเราไปถึงไหนแล้วสู้ๆนะคะ ก็ให้กำลังใจกันได้นะคะผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวี สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงวันนี้ด้วยนะคะก็ต้องส่งกำลังใจให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยในนัดอุ่นเครื่องกับคองโกเดี๋ยวได้ลุ้นกันต่อติดตามกับไทยรัฐทีวี